ในปีหน้าโดยครั้งนี้พลเอกประยุทธ์
ได้ยืนยันกับผู้นำต่างประเทศ

ครั้งที่ สิบสอง ว่าไทยจะมีการเลือกตั้ง

เพราะหากประเทศสงบเรียบร้อย
ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำปฏิวัติ

คงเป็นประเด็นที่ถูกถามหลังการประชุม

ถึงท่าทีของทหารกับสถานการณ์การเมือง

ระบุสิ่งที่กองทัพสามารถทำได้

ขณะเดียวกันยังไม่เห็นนัยยะสำคัญ
เกี่ยวกับกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบก
พูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร

ขณะนี้การเดินทางของประเทศไทยเนี่ย

และมีการเตรียมการที่จะไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย

ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน

ทุกคนมีจุดยืนที่เหมาะสมร่วมกัน
ผมว่าเราก็คงไม่ต้องไปคิดว่า
จะเกิดการจราจนหรือไม่ในอนาคต
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าทหารจะต้องมาทำอะไร

ครับ คือท่านผู้บัญชาการทหารบก

นั่นก็คือเป็นแผนเผชิญเหตุ

ปฏิเสธกระแสข่าวจะนำพักเพื่อชาติ
สนับสนุนพักพลังประชารัฐ

ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

จะไปสนับสนุนเผด็จการได้
นายจตุพรยังชื่นชมผู้บัญชาการทหารบกที่ชัดเจนตรงไปตรงมา
หลังไม่ยืนยันจะมีปฏิวัติรัฐประหารหรือไม่
แต่ขอฝากว่าอย่านำความขัดแย้งทางการเมือง มา เป็นเหตุ ในการยึดอำนาจอีก เราก็ต้องหา ทางให้
เราต้องลดเงื่อนไข ระหว่างการ
เพราะ การที่ผู้บัญชาการฐานบกพูดเหมือนกับการเปิดไฮโลแทงกันนั้น
ถ้าเรายังแทงผิดอยู่ทั้งที่เจ้ามือเขาเปิดไฮโลแทงแล้วเนี่ย ผมว่าเราก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการการเลือกตั้ง อะไรจะเป็นเหตุไม่ให้มีการเลือกตั้ง
คือคำว่าไม่สงบ ไม่สงบในรูปแบบเนี่ยนะครับ ไม่สงบเทียม หรือไม่สงบจริง
ในบ้านเมืองนี้ทำกันได้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นผมจึงชวนบรรดาเนี่ยนะครับพรรคการเมืองต่างๆภาคประชาชนผู้มีอำนาจคุยเพื่อที่
จะไม่เข้าเงื่อนไข ที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ได้พูด
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันกับผู้นำเนเธอร์แลนด์และนอร์เวย์ว่า
ว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์
หรืออย่างช้าไม่เกินเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
ด้านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุ
สัปดาห์หน้าจะเสนอที่ประชุมกกต.ให้พิจารณาเรื่องการบริจาคและระดมทุนของพรรคการเมือง
ว่าอะไรบ้างที่ควรเปิดให้พักการเมืองทำกิจกรรมให้ถูกต้อง
เพื่อจะได้ไม่ติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน